เอาละครับมาอัปเดตข่าวสำคัญสำคัญในข่าวเที่ยงไทยรัฐกันนะครับ
มาดูเรื่องของอุบัติเหตุเมื่อคืนนี้ก่อนเกิดขึ้น
บนถนนสายปฐุมธานีสามโคก
รถกระบะนะซิ่งมาด้วยความเร็วสูงนะครับแล้วก็เสียหลักไปชนกับเสาไฟฟ้า
หม้อแปลงเสาไฟฟ้าระเบิดไฟลุกท่วม
และยังทำให้ไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างนะครับ
มีชาวบ้านเนี่ยถ่ายคลิปเหตุการณ์ของอุบัติเหตุครั้งนี้ได้นะครับ
อุ๊ย โอ๊ย โอ๊ย ระวัง
แม่ไปปิดคัทเอาท์ก่อนป่ะหนูกลัว ไม่เกี่ยวกับเส้นของเรา

ตอนเนี้ยโอ้ย
โอ๊ย
น่ากลัวอันนี้สดๆเลย อะไรอะ สามโคกสามโคกวอสอง

ไฟรั่วไฟรั่วไฟรั่วมากอันนี้สดๆเลย

มากน่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
รถชนรถชนช่วยแชร์บอกเพื่อนหน่อย

เส้นสามโคกน่ากลัวมากตอนนี้

เสาไฟใหญ่รายงานสดๆเลย
โอ๊ยระวังเสาไฟอย่าไปอยู่ใกล้เสาไฟ

โอ้โหช่วงจังหวะมันแป๊บนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ

นี่ฮะเป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้นะครับ
บริเวณดังกล่าวที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ

รถกระบะอิซูซุพุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูง
บนถนนสายปฐุมธานีสามโคก
แล้วก็ยังหมุนเคว้งไปชนกับรถของชาวบ้าน
ที่จอดอยู่ข้างทางอีกสองคันนะครับ
แรงชนของรถกระบะทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูง

รถกระบะแล้วก็กันศาสตร์อาคาร
ได้รับความเสียหายอีกสามคูหา
ส่วนคนขับรถกระบะคันเกิดเหตุ
ก็คือนายอิสราพัฒน์กีรติยศวรพัฒน์
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีได้รับบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
อกจากนี้วงจรปิดภายในร้านอาหาร

ยังสามารถบันทึกภาพขณะหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด
ทำให้เกิดประกายไฟสว่างวาบเข้ามาในร้านเลย
จนแม่ค้าและลูกค้าที่กำลังนั่งกินอาหารอยู่
พากันยืนตะลึงด้วยความตกใจ
คิดว่าเป็นเหตุระเบิดใหญ่นะฮะ

นำรถเครนมายกเสาไฟฟ้าออกจากผิวถนน
เพื่อเปิดเส้นทางให้รถสัญจรได้
แล้วก็ซ่อมแซมให้ไฟสามารถกลับมาใช้ได้ตามปกตินะครับ
ส่วนเรื่องของคดีตำรวจสพสามโคก
ก็ต้องรอสอบปากคำคนขับรถกระบะซะก่อน
จึงจะสามารถสรุปสาเหตุ
ของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ได้ครับ